ลูกสาวโวยเลยบอกว่า

แล้วตอนนั้นพ่อแบบหายใจไม่สะดวกแน่นหน้าอก

อาจจะขับรถแล้วเจอรถไม่ไม่เปลี่ยนทางให้ใช่ไหมครับโอ้โห

ลูกสาวบอกว่ารถคันที่มารับพ่อ

ขับชะลอดูต้นไม้บอกเออ

หนูก็ว่าเข้าใจนะว่าพี่เขากลับช้าเพราะอะไร
อาจจะมีอุปกรณ์การแพทย์ในรถแล้วนั้นหนูเข้าใจ
แต่พี่แวะดูต้นไม้หน้าปากทาง
อันนั้นเขาว่าไม่เข้าใจอยู่แล้วพี่

เวลารับผู้ป่วยพี่จะต้องพาผู้ป่วยถึงโรงพยาบาล

มันใช่เวลาที่พี่จะแวะกินกล้วยทอดกันหรือเปล่า

ถึงโรงพยาบาล ใช่ใจค่ะถ้าเกิดขนาดนั้นพ่อหนูเป็นอะไรขึ้นมา
พี่รับผิดชอบเอาพ่อหนูกลับคืนได้ไหม
ทั้งทั้งที่พี่ซักประวัติที่บ้าน
พี่ผู้หญิงถามว่าคะแนนเต็มร้อยคุณตาให้เท่าไหร่
คุณตาบอกว่าแค่แปดเปอร์เซ็นต์ครับ
ทำไมพี่ถึงไม่รีบอะพี่กินกล้วยทอดทำไม
ตั้งแต่พี่เกิดมาอายุป่านนี้พี่ไม่เคยกินกล้วยทอดเหรอคะ เฮ้ย แรง
เอาพูดตรงเป็นผมผมก็โมโหนะ
ใช่ก็ชีวิตพ่อเขาแลกกับกล้วยทอดกับต้นไม้หน้าปากซอยเหรอ
เจ้าหน้าที่ซักประวัติก่อนบอกคุณตาถ้าเต็มร้อยคุณตาเนี่ยอาการ

นี่ตอนไปที่บ้านไปหาคุณตา
คุณพ่อของเจ้าของคลิปนะที่ไปโวยอยู่นะ

บอกอาการเหลือแปดเปอร์เซ็นต์รับขึ้นรถเสร็จ

แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์นะ

เพียงแต่วันนี้เนี่ยโรงพยาบาลเขาออกมาชี้แจงแล้วเดี๋ยวท่านรอฟัง

อัดคลิปโวยวายใส่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่นครนายก
เนื่องจากเรียกรถมารับคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาล
แต่คนขับขับรถเออระเหยเหลือเกิน

แล้วแวะไปเอากล้วยทอดเดี๋ยวไปเอากล้วยทอดเนี่ย
อ่า ตาย
บอกพี่ไม่เคยกินกล้วยทอดเหรอคะ

เราส่งทีมข่าวไปคุยกับคุณสุชาดานะคะ

คุณพ่อเธอป่วยหลายโรคนะคะโรคหัวใจเส้นเลือดในสมอง
เบาหวานความดันและเป็นนิ้วด้วย
วันเกิดเหตุคือสิบสามตุลาคมพี่อุ๋ยวันศุกร์
สายพ่อมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกเวียนหัว
เลยให้หลานชายโทรหากู้ภัยแล้วก็หนึ่งหกหก

พอมาถึงก็ถามอาการบอกคุณพ่ออาการเป็นยังไง
ถ้าร้อยคะแนนเหลือเท่าไหร่บอกเหลือแปดแล้ว
เอาพูดตรงพี่อุ๋ยจากร้อยเหลือแปดแปลว่าใกล้ใกล้วิกฤตหนักเลยนะ

เจ้าหน้าที่ก็นำคุณพ่อขึ้นรถพยาบาลเลยหลานชายนั่งไปด้วย
ระหว่างทางหลานชายที่อยู่โดยรถเล่าบอกว่า
รถพยาบาลชะลอดูต้นไม้ แล้วได้ยินคนบนรถพูดว่า
ต้นไม้สวยดี ซึ่งเป็นต้นไม้บริเวณปากซอยบ้าน
แต่ตอนนั้นพ่อป่วยขั้นวิกฤตอยู่บนรถเหลือแปดคะแนน
ยัง แวะเอากล้วยทอดระหว่างทางอีก

กล้วยทอดกับต้นไม้มันสำคัญกว่าชีวิตพ่อเธอใช่ไหม
ถึงได้ไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตพ่อเธอเลย
ไม่รีบพาท่อเธอไปส่งโรงพยาบาลเลย
เลยอยากจะมาทวงถามเจ้าหน้าที่ตามที่เห็นในคลิป

ที่พ่อส่งถึงมือหมอรักษาได้ทันตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
และโรงพยาบาลก็โทรมาขอโทษแล้ว

ไม่ได้ต้องการให้เจ้าหน้าที่ถูกไล่ออกจากงาน
แต่อยากให้โรงพยาบาลช่วยแก้ไขปรับปรุงเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ พี่ไม่ให้เหตุผลหนูอะว่าพี่แวะทำไมพี่ทำไม พี่ถ้าพ่อหนูเสียชีวิตขึ้นมา เรื่องมันก็น่า
ร้ายกว่านี้แต่ในเมื่อพ่อหนูไม่เลวร้ายไม่ได้เป็นอย่างที่หนูคิดก็ ไม่ได้อยากให้เขา ตัวหนูอะ ไม่ได้ถึงขนาดจะต้องออกงานไปเลย แต่ให้ทางโรงพยาบาลตัดสินใจกันเอาเองว่า
คุณจะเอาบุคลากรของคุณไว้
หรือว่าตัดสินใจยังไงอันนั้นเรื่องของคุณ
แต่อยากให้ปรับปรุงทุกจุดที่ไม่ดี
คือเนี่ยคุณสุชาดาเนี่ยลูกสาวเนี่ยบอกว่า
เอาล่ะวันนี้คุณพ่อเธอเนี่ยปลอดภัย

แต่ถ้าเธอไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย
มันก็จะไม่เกิดการแก้ไขปรับปรุง
ต้องรอให้เธอพูดตอนที่พ่อเธอตายก่อนเหรอ
พ่อเธอปลอดภัยใช่ก็ดีแล้วที่พ่อเธอปลอดภัย

เหมือนกับไม่รู้เจ้าหน้าที่เป็นคนไหนเป็นคนไหนนะเอาเป็นว่า

ตอนนี้คุณพ่อคุณถึงมือหมอแล้ว

แต่จะยังไงก็ตามคุณต้องส่งให้เร็วที่สุดใช่ไหม

คือไม่ใช่มาบอกวันนี้ว่าก็พ่อคุณก็ปลอดภัยไง

คุณสุชาดาบอกเอ้าแล้วเกิดพ่อฉันไม่ปลอดภัยขึ้นมาล่ะ
คุณจะเอาอะไรมาแลกคุณเอาพ่อกลับคืนมาได้ไหม

เขาก็มีใครมาอีกคนนึงก็ไม่รู้ใครเป็นใครอะนะ
อืมซึ่งนี่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราได้แชทสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่กู้ชีพรายหนึ่งนะ

ซึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าคือรายไหนนะคะ

ซึ่งเนื้อหาในแชทเนี่ยพลเมืองดีตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่
ทำนองว่านี่ถ้าเขาตายก่อนถึงโรงพยาบาล

ด่ากันจังแต่ก็มาโรงพยาบาล
โอ้โห

ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณคุณจะทำยังไง
แล้วที่พิมพ์มาแบบนี้เนี่ยเดือดร้อนแทนคนที่ประมาทคนนั้นหรือไง

แต่เหมือนเขาตำหนิไปยังกู้ชีพที่นี่

ไม่แน่ใจว่าแวะดูแบบไหนอะไรยังไง
จะแค่ทางผ่านหรือแบบไหนยังไงนะ
แต่เมื่อช่วงช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
น้องมิ้นช่วงที่เกิดเหตุเป็นข่าวเรื่องนี้เนี่ย

ผู้สื่อข่าวที่นครนายกเนี่ยไปหาร้านกล้วยทอด

แล้วก็มีการ โทรไปถามเจ้าหน้าที่

ก็จังหวะที่จะมารับผู้ป่วยตรงนี้เนี่ยเขาเลยโทรมาสั่งเอาไว้

คือโทรมาสั่งแล้วแล้วแหมแค่แวะเอาหน่อยนึง

ไม่ใช่ว่าแหมต้องลงไปซื้อไปรอไปอะไรยังไง
ก็แค่แวะเอาอะรัชพร

แต่โหคนป่วยนอนอยู่บอกผมแปด
เสี้ยววินาทีมีความหมายมากจริงนะคะ

สตาร์ทเครื่องออกไปต่อเปลี่ยนเกียร์เนี่ย
พี่อุ๋ยมันว่ามันก็มีหนึ่งนาทีนะ
ก็นี่แหละเขาก็เลยรอฟังโรงพยาบาลชี้แจงกันนะว่าจะว่ายังไงอะ
โรงพยาบาลนครนายกส่งตัวแทนพร้อมกระเช้าผลไม้ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านด้วยนะคะ

ชี้แจงบอกว่าโรงพยาบาลนครนายกไม่ได้นิ่งนอนใจและไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อได้จริงในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการจากเหตุการณ์ครั้งนี้
คอมเมนต์เสร็จปุ๊บส่งตัวแทนพร้อมกระเช้าไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านเลย
แล้วออกแถลงการชี้แจงกรณีนี้นะคะ เออว่ายังไง
เพราะว่ารถมันจะมีกล้องหน้ารถไงพี่อุ๋ย ถูกต้อง
เช็คกล้องเลยไล่เวลาตามนี้นะคะ
ไหนลองฟังสิ สิบโมงยี่สิบเจ็ดนาทีได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยล้มหมดสติ
ผู้แจ้งบอกเป็นเพื่อนบ้านไม่ทราบรายละเอียด
โมงยี่สิบแปดนาทีคือใช้เวลาในการดำเนินการแค่นาทีเดียว
โมงยี่สิบเก้านาทีรถออกจากฐานปฏิบัติการแปล
หลังได้รับแจ้งเนี่ยใช้เวลาแค่สองนาทีรถออกไปเลย

โมงสามสิบแปดนาทีรถถึงที่เกิดเหตุ

พยาบาลประเมินตรวจร่างกายและทำหัตถการทางการแพทย์บนรถ

โมงสี่สิบเจ็ดนาทีออกจากจุดเกิดเหตุ

หลังจากนั้นก็ประมาณยี่สิบนาทีออกจากบ้านเพื่อจะไปโรงพยาบาล
ระหว่างเดินทาง มีการชะลอความเร็วเพื่อรับกล้วยทอดที่สั่งไว้
เขาบอกว่าใช้เวลาสามวินาทีค่ะพี่อุ๋ย
คือเขานับจากเวลาในกล้องหน้ารถใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอกว่าสามวินาทีเพราะว่าคนขายกล้วยทอดวิ่งมารอส่งของริมถนน
แต่ถึงจะแค่สามวินาทีก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเวลาออกเหตุ
วันนั้นที่นักข่าวไปที่ร้านกล้วยทอดแล้วก็มีการโทรถามเจ้าหน้าที่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกไม่ได้ซื้อแค่แวะเอา สั่งไว้ก่อนแล้ว
วินาทีแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเวลาออกเหตุ
อันนี้โรงพยาบาลเขียนไว้เองสิบโมงห้าสิบเจ็ดนาทีก็คือครึ่งชั่วโมงหลังได้รับแจ้ง
ผู้ป่วยถึงห้องฉุกเฉินได้รับการรักษานอนพักรักษาหนึ่งคืน
อาการปกติ คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม ก็คือวันถัดไป
ซึ่งโรงพยาบาลเองก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนแล้วก็ขอโทษในความผิดพลาด
น้อมรับข้อเสนอแนะและจะนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้น
วันนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็มาเยี่ยมคนไข้ที่บ้านพัก
ส่วนร้านกล้วยทอดและคนขับรถโรงพยาบาลในวันเกิดเหตุ
คือทีมข่าวก็ไปพูดคุยเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่เขาก็ให้ข้อมูลมาใช่ไหมพี่อุ๋ย

ผมไม่อยากให้สัมภาษณ์ เพิ่มเติมมากกว่าข้อมูลที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะส่วนคนขับรถโรงพยาบาลที่เป็นต้นต้นเรื่องอะนะเขาก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
แปลว่าผู้ชายคนที่ยืนโดนแบบต่อว่าอันนั้นอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ใช่คนที่เป็นคนขับรถ อ่า
ไม่รู้ว่าคนไหนแล้วก็ไม่ได้มีแค่คนขับรถคนเดียวหรอกใช่ไหมมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปด้วยกันซึ่งมันเราไม่รู้ว่าคนไหนสั่ง แล้วคนไหนบอกให้จอด
อรัชพรจอดให้หน่อย พี่ขอเอากล้วยทอดสามวิ มันไม่ได้ ลุงรอแป๊บ มันไม่ได้ไง นี่ลูก
มันไม่ตลกนะวันนี้ลูกพ่อเขาปลอดภัย
จริงแต่ถ้าเขาไม่ออกมาพูดเนี่ยวันหน้าเนี่ยมันจะเกิดเหตุขึ้นอีกหรือเปล่า
จริงเพราะว่าเอาโอเคต่อให้สามวินาทีอย่างที่บอกวินาทีเดียวมันก็เส้นเป็นเส้นตายของชีวิตคนเหมือนกันถูกป่ะคะ